เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้ว
เหตุการณ์ที่บุรีรำนะคะเมื่อสามสี่วันก่อน ครับ
พฤษภาคมมีผู้ชายคนนึงขี่รถบิ๊กไบท์เข้าไปในวัดครับ
แล้วไปหาเจ้าอาวาสวัดอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
บอกว่าชื่อผู้กองนัดถามท่านเจ้าอาวาสวัดว่า

ท่านเจ้าอาวาสก็ยอมรับบอกว่าอุ้ยเมื่อสองปีก่อน
เคยขับรถไปชนคนแต่เขาไม่ได้เอาเรื่องเอาราวนะ
เท่านั้นแหละผู้กองนัทเลยบอกว่าเนี่ย
เขาเอาเรื่องจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะ
ขับรถเร็ว ดื่มเหล้าด้วยทุจริตเงินวัดด้วย
ท่านเจ้าอาวาสเลยตกใจบอกไอ้ขับรถชนเคย
แต่ไอ้กินเหล้า ทุจริตเงินวัดเนี่ยไม่มีท่านก็ตกใจ
แต่คนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้กองนัดบอกว่าเนี่ย
จะดำเนินคดีเนี่ยตั้งหลายข้อหาข้อหานักทั้งนั้นเลย
ถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดีจ่ายเงินมา สองแสนห้าหมื่น บาท

จริงไอ้ขับรถอะจริงแต่ไอ้ดื่มเหล้าไอ้ทุจริตเงินวัดเนี่ยมันไม่เกี่ยว
แต่เรียกสองแสนห้าแลกกับการไม่ดำเนินคดีครับเนี่ยค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเงินไม่มีหรอก
ก็ไปคุยกับพี่สาวสุดท้ายก็พยายามหาเงินคืน ครับ
เดี๋ยวเราตรวจสอบให้นะคะว่าผู้กองนัทคนนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

เจ้าอาวาสวัดวัดกรรมลาวาสค่ะ
พระอธิการศักดิ์วิสุทธศรีโลอายุหกสิบห้าปี
วัดแห่งนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำนะคะ
พี่สาวของท่านเจ้าอาวาสก็คือนางเสาสุโพอายุหกสิบหกปี

ไปแจ้งความกับตำรวจสพนาโพบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจอ้างตัวว่าชื่อผู้กองนัทเนี่ย
อายุสักประมาณสามสิบห้าปีค่ะครับ
นี่นะคะก็คือขี่บิ๊กไบท์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้าไปในวัด
นี่เอาปืนไปด้วยนะคะครับบอกว่าชื่อผู้กองนัท
เป็นตำรวจสังกัดกองปราบเลยนะ แล้วถามท่านเจ้าอาวาสว่า
เคยขับรถชนใครไหมท่านเจ้าอาวาสเคยขับรถใช่ไหม
ใช่ไงแล้วเคยจริงท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเคยจริง
แต่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบโน่นตอนนั้นคู่กรณีไม่เอาเรื่อง
เรื่องมันจบไปแล้วเออเข้าทางเลยค่ะครับ
เข้าทางผู้กองนัทเลยผู้กองนัทเลยบอกว่าเนี่ย
ท่านเจ้าอาวาสโดนแจ้งข้อหานะ ขับรถเร็ว ครับ
ดื่มสุราทุจริตเงินวัดถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดีจ่ายมาสองแสนห้าหมื่นบาท
ท่านเจ้าอาวาสตกใจแล้วไม่มีเงินด้วย
แล้วคนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้กองนัดมีปืนด้วยเอาปืนมาขู่ด้วยค่ะ ครับ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่ากลัวมากเลยขอความช่วยเหลือจากพี่สาว
แต่ก็ถูกคนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้กองนัดเนี่ยคมคู่สารพัดเลย
สุดท้ายถึงขั้นตัดสินใจเอาโฉนดที่ดินไปขอสินเชื่อที่บริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอพุทธไทยสงฆ์
แล้วคนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้กองนัดเนี่ยนะ อาสา
ขับรถพาไปขอสินเชื่อด้วยตัวเอง อืม
ขับรถพาไปเลยเอารถของท่านเจ้าอาวาสนะคะที่จอดอยู่ในวัดนะคะ
เพราะตัวเองขี่บิ๊กไบท์มาไงเลยขับรถท่านเจ้าอาวาสบอกไป
พาไปไปขอสินเชื่อแต่ด้วยความที่วันที่เกิดเหตุเป็นวันอาทิตย์ครับ
ก็เลยมีการขอเอกสารประเมินราคาที่ดินจากสำนักงานที่ดินไม่ได้
ก็เลยต้องกลับวัดกันไป แต่เขาก็มีกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ที่สำนักงานที่ไปขอสินเชื่อ
ใช่ก็เลยจับภาพนายผู้กองนัทเอาไว้ได้ภาพหนึ่งใช่ค่ะอืม
สุดท้ายอะก็จ่ายเงินไปจริงจริงนะท่านเจ้าอาวาสคือมีเงินสดอยู่ประมาณห้าพันบาท
ครับ ถอดสร้อยคอทองคำน้ำหนักสามบาทของพี่สาว อ่า
รวมมูลค่าประมาณเจ็ดหมื่นบาท ให้กับคนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้กองนัด ครับ อืม
แต่สุดท้ายพอรู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ตำรวจหรอกไม่ใช่ผู้กองนัดหรอก
เป็นมิจฉาชีพก็เลยไปแจ้งความนะคะ โอ้โห
วันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดกำลาวาสก็เลยเปิดใจกับทีมข่าวของเราว่าวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ ครับ
คนร้ายขับรถของท่านเจ้าอาวาสที่ซื้อไว้สำหรับเดินทางไปรับกิจนิมนต์
ขับพาไปเลยที่บริษัทสินเชื่อแล้วก็ชักปืนออกมาขู่ด้วยอืม
เจ้าอาวาสบอกว่าไม่กล้าร้องขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำเพราะกลัวถูกทำร้าย
แล้วก็มีพนักงานอยู่ภายในบริษัทขอสินเชื่อแค่คนเดียว ครับ
ตอนนั้นก็เลยตกใจทำอะไรไม่ถูกจริง
มันวางปืนมันก็วางตรงนี้แหละ อืม
วางตรงที่ใกล้เบรกมือเนี่ย ครับ
เพราะว่ารถหลวงตา ปืนนี่ เป็นปืนขนาดไหนครับ อืม
แต่อาตมาก็ไม่รู้ว่าปืนสามแปดหรือ สาม ห้าเจ็ด โอ้ แต่แต่แต่ วางวาง
ถ้าเกิดจะถูกขู่ว่าเคยขับรถชนเขาแล้วเขายังเอาเรื่องอยู่เนี่ย
ต้องกลัวขนาดให้เงินให้ทองขนาดนี้เลย
ไงก็คือทุกอย่างที่มีให้ไป

หลวงพ่อท่านบอกประมาณนั้นว่าเรื่องขับรถอะจริง

ให้ข้อมูลกับตำรวจไปว่าหลังจากที่คนร้าย

ขี่รถไปขออาบน้ำที่บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งเคยทำงานเหมือนกับรับซื้อเป็ดตามหมู่บ้านต่างกับคนร้ายบ้านหลังเนี้ย
แล้วเหมือนกับอาบน้ำเสร็จคนร้ายลืมหมวกกันน็อกเอาไว้
ซองปืนเอาไว้แล้วหนีไป
มันก็เลยเหมือนกับมีหลักฐานทิ้งเอาไว้อยู่
ครับ คือคือเป็นขายขายส่งเป็ดใช่ไหมครับ
ขายขายส่งเพจอยู่ที่เขาส่งไปประเทศลาว
เขามีรถรถมารับอยู่ถึงที่บ้าน
ท่านท่านผู้ใหญ่พอรู้ไหมว่าเป็นคนพื้นเพทางทางจังหวัดไหน

มาวันที่เขามาถึงเขาขี่บิ๊กไบท์มา
แล้วก็เจ้าของบ้านเขาสงสัยทำไมมาแปลกอย่างนี้

ผมก็แค่ไปให้แกถ่ายรูปไว้
ตำรวจสพนาโพบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ

นายอัครเดชอายุประมาณสามสิบห้าปี

เคยมาติดต่อค้าขายกับคนในหมู่บ้าน
แต่ตำรวจบอกว่าขอไม่เปิดเผยรายละเอียดมากกว่านี้
อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
นี่ค่ะนายอัครเดชคนนี้นะคะ

ว่าความจริงมันมีอะไรยังไงกันแน่นะ

เรื่องพระธรรมวินัยไม่ได้มีกฎข้อห้ามตรงนี้นะฮะ

โอ้โหยังไม่ได้มีเรื่องของรถยงรถยนต์

แต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นความจำเป็นจริงของพระ

ไม่มีคนขับรถให้แล้วมีความจำเป็น
ต้องไปขนข้าวขนของซื้อข้าวซื้อของ
มันก็พอขับได้นะเพียง
อ่าถ้าหลวงพ่อรูปเนี้ย
เจ้าวาดท่านเนี้ย ถึงขั้นมีรถเก่งแล้ว

เพราะว่าต้องจำเป็นจริงถึงจะขับได้ถูกไหม